คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าภาพตัดหรือเปล่าคุณน้ำแข็งด้วย

แล้วก็ภาพตัดไป แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้คือเป็นคนคนหนึ่งเขาขับรถจะกลับบ้าน เมาอะ
จู่ภาพตัดรู้สึกตัวอีกครั้งอยู่ท้ายรถกู้ภัยแล้วครับ
ภาพอุบัติเหตุที่น่ากลัวเหลือเกินคุณผู้ชม
เพราะว่าคือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาขับรถมาแล้วก็มีกล้องหน้ารถ
กำลังจะเลี้ยวขวาแล้วกระบะวิ่งทางตรงมาชนอย่างแรงตู้มเลยนะฮะ
เจ้าของคลิปบาดเจ็บร้องเจ็บได้แป๊บเดียว

รู้ตัวอีกครั้งหนึ่งไปนอนอยู่หลังรถกู้ภัย
คือโดนชนจนบาดเจ็บจนสลบไปอะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะเจ้าของรถเป็นฝ่ายผิดหรือเปล่า
เจ้าของคลิปเนี่ยนะฮะเพราะว่าขับรถมาพอถึงแยกแล้วก็เลี้ยวเลย
ไม่ดูไฟไม่ดูอะไร ทำไมไม่ให้รถทางตรงไปก่อน
แต่ว่าเมื่อดูคลิปดีแล้วเนี่ย
เจ้าของรถเขาขับมาถูกต้องเพราะฝั่งของเขาคือไฟเขียว
อันนี้คือไฟเขียวแล้วเขาสามารถเลี้ยวขวาได้เพราะไฟเขียวอยู่
ฉะนั้นรถที่ฝ่ายผิดคือรถกระบะที่ขับตรงมาอันนี้ฝ่ายผิดเต็ม
เพราะว่าฝ่าไฟแดงจนเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนคนขับเจ้าของคลิปมีคำถามว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ลบไปขนาดนั้นล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากคุณผู้ชมมาเตือนคุณผู้ชมดูสภาพรถสิครับ
นี่เละแบบนี้นะฮะโดนชนจนสลบไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งนู่นรถกู้ภัยครับนะฮะ